จะพาขึ้นเหนือไปที่จังหวัดเชียงใหม่

ทำผางประทีบนะครับหรือที่เรียกแบบเป็นภาษาเหนือหน่อย
ผมอาจจะพูดได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ให้น้องใบตองพูดแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อนี่แหละผางประทีปหรือที่เรียกเป็น ผางประตีบ
ภาษาเหนือเราผางปะตีบ เขาจะทำกัน หนึ่งแสนดวงนะครับ เพื่อจุดถวายพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยในงานประเพณียี่เป็งครับ ซึ่งที่พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ค่ะ
ก็มีจิตอาสาและชาวบ้านจากชุมชนต่างทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับ
ช่วยกันใส่ไส้เทียนอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
หยอดลงไปแล้วก็เทขี้พึ่งทำผางประทีบหรือว่าภาษาเนี่ยก็เรียกว่าผางประตีบนี่แหละนะครับ
เตรียมไว้สำหรับการจัดกิจกรรมนะครับ ตามผางประทีปส่องฟ้าฮักษาเมืองครับ
อันนี้ผมอ่านแบบภาษากลางนะถ้าจะให้อ่านแบบภาษาเหนือเนี่ยผมอาจจะสำเนียงไม่ได้
ขึ้นในช่วงงานประเพณียี่เป็งหรือว่าลอยกระทงเป็นประจำทุกปีแหละครับ
ซึ่งนางสาวคลศรีบุญเรืองผู้ประสานงานเครือข่ายชุมชน
เป็นของจังหวัดเชียงใหม่ในปีนี้เนี่ยเครือข่ายชุมชนเมืองรักเชียงใหม่
ก็ร่วมกับยี่สิบหกชุมชนเลยนะรวมกันกับทั้งวัดสถาบันศึกษา
แล้วก็ภาคีเครือข่ายพื้นบ้านย่านเวียงเชียงใหม่
ก็ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและหลายภาคส่วนเขาจัดขึ้นครับ
เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีล้านนาที่มีความเชื่อว่า
การจุดผางประทีบเป็นการบูชาพระพุทธคุณ
และยังเป็นการทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วยครับ
โดยการจุดผางประทีบนะครับจัดขึ้นติดต่อกันเป็นปีที่หกแล้วล่ะ
โดยช่วงค่ำของวันที่ สอง พฤศจิกายน และมีพิธีเทศอานิสงส์ผางประทีป
และจุดผางประทีปพร้อมทั้งการฟ้อนเทียนบนลานอนุสวรีสามกษัตริย์
ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับขณะเดียวกันครับ จะจุดผางประทีปพร้อมกันรอบคูเมืองเชียงใหม่
นับแสนดวงและจุดผังประทีปต่อเนื่องตลอดทุกวันในช่วงงานประเพณียี่เป็งอีกด้วยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมถ้าอยากไปมีส่วนร่วมก็ไปก็ได้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นการร่วมกันอนุรักษ์สืบสารประเพณีแบบโบราณด้วยนะคะในการจุดผางประทีปแบบนี้เนาะ